คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเจาะแจ๊ริมจอกันบ้างดีกว่านะคะ

ไปเติมความเปรี้ยวความแซ่บความซิกกับสองสี่พี่น้องดีกว่า
คริสพลอยหอวังจะเป็นยังไงติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
บ่ายๆแบบเนี้ยใครนั่งหาวมาค่ะมาเติมความเปรี้ยวเพิ่มความซี้ดกับสองสี่พี่น้อง
คริสพลอยหอวัง ไม่ได้พูดถึงความเซ็กซี่เพราะเท่าที่มีก็ฮอตประหลอดแตก
ความเปรี้ยวเนี่ยหมายถึงมะม่วง ใช่ค่ะมะม่วงเปรี้ยวเลี้ยวมาตรงหน้าขนาดเนี้ย
ผมก็จะทำความแซ่บก็รอไม่ได้ ภาพที่เห็นก็เลยเป็นทรงนี้
เหมาแล้วหนึ่งมะม่วงมะม่วงเหลืองนะ แม่ เดี๋ยวเขาเดินเข้าไปแน่นอน หมดแล้วนี่ยังไม่ไม่หาย

กระดาษไฮไลท์สีผมยังติดอยู่เต็มหัว

คอสตูมเป็นผ้าคลุมสีดำเก๋ๆ

มะม่วงเปรี้ยวมะยมดอง
แซ่บไม่แซ่บก็ดูจากน้องพลอยนะคะ

หูยข่อยน้ำลายแตกจ้ะ เจาะแจ๊ริมจอ